คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears
ต้องรู้เรื่อง การงาน การเงิน ความรัก ความรัก การเงิน การงาน การเงิน การเงินการเงิน ความรักความรัก ความรัก การงาน การงาน การ งานความรักฮะ อะ อะไรคะ อืมอืม อืมเดี๋ยว ใจเย็น ใจเย็น เป็นไรคะคุณน้อง
เนี่ยพี่รันคือ เวลาเราจะดูดวงหรือเวลาเราจะทำอะไร อืม
เราจะนึกถึงสามเรื่องนี้การงานการเงินความรัก
ตองเองก็เป็นหนึ่งในนั้น คือโทรศัพท์มือถือเนี่ย
เป็นเสมือนว่าอวัยวะส่วนที่สามสิบสามของชีวิต
เพราะฉะนั้นเราจะต้องหยิบเปิดจับตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยใน
ทุกวันหลับเท่านั้นถึงจะไม่ได้แตะ
อา หน้าจอโทรศัพท์มือถือกันเยอะมาก อา
ที่จะเอามาใช้ในโทรศัพท์ของใบตองเอง
แต่ที เนี้ย คือบางทีอะมันเลือกไม่ได้พี่ลานบางคนแบบม อืม

ช่วงนี้ฉันอยากได้เรื่องการเงิน
แต่ความรักฉันก็อยากได้ฉันก็ต้องการอยู่
รักพี่เสียดายน้องไม่รู้ว่าจะเลือกเรื่อง ไหนดีนั่นไง
นั่นไงอาการรักพี่เสียดายน้องมาอีกแล้ว

อาใจเย็นๆอะมาทักทายคุณผู้ฟังกันก่อนดีกว่าเด้อ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ ผู้ฟังทุกท่า สวัสดีคร
กลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องอีกเช่นเคยนะคะ

อย่างที่ใบตองเกริ่นไปเมื่อสักครู่พี่ลัน

วันนี้มีเรื่องมูแบบดิจิตอล
เอาใจคุณผู้ฟังสายมูยุคใหม่
ก็คือการมูด้วยวอลเปเปอร์โทรศัพท์มือถือ

เขาว่ากันว่ามันจะทำให้ดวงของเราเนี่ยพุ่งปรี๊ดพุ่งปรี๊ด

ซึ่งเรื่องที่พวกเราเนี่ยชอบมูกันมาก

ความรักทั้งสามเรื่องนี้เป็นเรื่องเด่นๆอยู่แล้วที่ใครๆก็อยากจะรู้อยากจะ มาเสริมดวงให้กับเรานั่นเอง อืม ใช่อา
คือปกติเวลาคนดูดวงอะก็จะดูสามเรื่องนี้ใช่ไหมพี่รัน ใช่

ก็ส่วนใหญ่ถามการงาน การเงินเป็นไงความรักเป็นไง อืม

แต่สามเรื่องหลักก็คือการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ
และอย่างที่บอกว่าในฐานะที่พี่ลันเนี่ยนะคะเป็นหมอลันแห่งจับยามสามแต้มทั้งที

ใบตองก็เลยเลือกที่จะคุยกับพี่รันเรื่องนี้
เพราะว่า พี่รันเนี่ยจะต้องเป็นคนช่วยขยายความข้องใจและอธิบายให้ใบตองหายข้องใจและเข้าใจเพิ่มขึ้นหน่อย ได้เลยอาอื
ให้ใบตองตัดสินใจเลือกไพ่ที่เหมาะกับความรู้สึกของตอนนี้ได้สักนิดนึง
เพราะว่าดิฉันเชื่อว่าหลายๆคนรู้สึกเหมือนกันว่า ตกลงฉันต้องใช้เรื่องอะไรอืม
โอเคได้เลยจัดมาเลยจ้า
จัดไปนะคะ เรื่องไหนก่อนดีอะเอาเอาเรื่องการงานดีไหมพี่รัน อ่า

ใช่ เพราะว่าการงานก็ เหมือนจะเรียกว่า เหมือนเป็นสิ่งอันดับแรก ๆ ของเราที่ เราต้องทำมาหากิน ทำงานเพื่อหาเลี้ยงชีพ อืม ใช่ อืม
คือถ้ามันได้งานเงินมันก็มาส่วนใหญ่ก็จะคิดแบบนี้
เพราะฉะนั้นเอาเรื่องการงานก่อนดีกว่านะคะพี่หมอลันค่ะ
มีข้อมูลมาให้ห้าใบที่จะให้ผลในเรื่องของการงานนะคะ
ทำไมต้องแบบ๘๘อะไรอย่างนี้เยอะอ่ะพี่ร้าน
เหมือนจะเสริมดวงให้ทำให้เราตัวแบบ เอ่อ มีความหยั่งรู้ มีความมีประสบการณ์ในการทำงานหรือทำอะไรต่างๆได้รวดเร็ว ได้ฉั บไวคล่องแคล่ว เพิ่มมากขึ้น นะครับ อืมอืมค่ะอ๋ อ
ส่วนไพ่หนึ่งไม้เท้า ไม้เท้าเนี่ยหรือคนส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าไพ่คาถาก็ได้ อืม อ๋อ
ไพ่หนึ่งไม้เท้าเนี่ยครับจะเป็นตัวแทนในเรื่องเกี่ยวกับงาน งานก็ได้หรือ เกี่ยวกับคนที่เรียนอยู่หรือศึกษาอยู่ อืม ค่ะ อา
ก็ใช้หนึ่งไม้ก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะหนึ่งไม้อะความหมายของเขาอะครับก็คือเอาง่ายๆเลยอ๋อ
ก็เปรียบเสมือนได้ว่าหนึ่งไม้เนี่ยจะทำให้เรามีความโดดเด่นในเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงา
อ๋อก็คือเป็นหนึ่งนั่นเองแล้วแปดไม้เท้าอย่างเงี้ยคะ
ความหมายของแปดไม้เท้าครับ มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าด้วยความที่ว่าไม้เท้าไม้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานอยู่แล้วเนาะ อืม อ๋อ ค่
ความหมายของแปดไม้เนี่ยก็คือจะเป็นในลักษณะที่ว่าลักษณะจะเป็นในรูปที่มันมีไม้มันเรียงต่อกัน อื
มันก็จะเหมือนกับว่าเราอะจะมีความสามารถในการทำงานได้หลากหลาย คล่องแคล่วว่องไว อืมอื
และอันเนี้ยจะเป็นความหมายที่คือความพุ่งพุ่ง พุ่ง ปรี๊ด เดินหน้า ใช่ ถูกต้อง พุ่งทะยานมอ๋อ เดินหน้า ก้าวหน้า พุ่ง ทะยาน
หรือจะทำให้เรามีความสามารถหรือมีพละกำลังในการทำงานชิ้นนั้นๆ หรือชิ้นอื่นๆเนี่ยได้ดี

รวมถึงอันนี้เสริมอีกนิดนึง จะเสริมทำให้แบบคนที่ทำงานเดี๋ยวนี้เขาจะต้องทำงานสองจ็อบสามจ็อบค่ะ

อันนี้ก็จะมาเสริมในเรื่องเกี่ยวกับทำให้เราทำงานได้คล่องแคล่วหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน

เหรียญนะครับ ถ้าความหมายของไพ่เลยนะก็คือ การขยันขันแข็ง มานะอดทน ในการทำงานหรือทำอะไรต่างๆให้แบบ อ๋ อ
มีความตั้งใจ มีความมุ่งมั่น เต็มเปี่ยม สู้กับงาน ไม่ อ่า สู้งานไม่ย่อท้อกับงาน อืมอืม อืม เป็นคน สู้งาน อื
ถ้าดูตามหน้าไพ่อะนะครับ ความหมายของแปดเหรียญอะถ้าตามรูปเลยนะ คนกำลังแบบเขาเรียกว่าไงตอกเหรียญทำเหรียญขึ้นมา ค่ะ อืม อ๋อ
มันก็เปรียบเหมือนกับว่าเรากำลังตั้งจิตตั้งใจทำอะไรให้มันประสบความสำเร็จตามที่เราหวังเอาไว้นั่นแหละ
แล้วเลข แปด นี่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนการงานอย่างงี้เหรอ? แปด เหรียญกับ แปด อืม
ในเรื่องเกี่ยวกับแปดนะครับเอาจริงๆอะมันก็มีความเกี่ยวข้องอยู่ประมาณนึงนะ
แต่ถ้าสมมุติเป็นอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาบอะ แปดดาบความหมายก็จะไม่ค่อยดี อ่าไม่เหมือนอะไรประมาณ ค่ะ อ๋อไม่เหมือน
อีกหนึ่งไพ่ที่เกี่ยวกับการงานก็คือไพ่คิงเหรียญ
ราชาถือเหรียญราชาถือเหรียญ ถ้าเอาง่ายๆเลยนะ เป็นไพ่แห่งเถ้าแก่ จ้ะอืม
นี่แปลว่าความหมายมงคลมาก
ใช่ เป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับมีหลักหน้าที่การงานที่ด มั่นคงมั่นคีง
รวมถึงอาจจะเสริมในลักษณะที่ว่าเป็นไพ่คิงมันเป็นไพ่ราชาเนาะ อื
จะเสริมในลักษณะที่ว่าผู้ใหญ่ก็จะ เอ็นดู คอยช่วยเหลือ คอย support สนับสนุน อ๋ อ
ให้เรามีหน้าที่การงานที่เจริญมั่นคงไปในทางที่ดี
ค่ะ ก็คือความหมายเรื่องของการงานก็จะอยู่ที่ไพ่ทั้งห้าใบในลักษณะประมาณนี้
อัน นี้คือหลักกลางๆเนาะ นะคะอืม
ลองเลือกกันดูว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงเนาะ
ถ้าเลือกไม่ถูกก็ห้าใบไปเลย อุ๊ย

เข้าใจแล้วชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วในเรื่องของการงานเนาะ
ก็ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องที่หลายๆคนก็อยากได้จริงๆอะ

แต่ว่าเงินอย่างเดียวมันก็ไม่รู้จะมาทางไหนก็เลย ให้งานนำทางอืม
พอ อันดับ สองเนี่ยที่คนถามเยอะก็คือเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะพี่รัน เงิน ใช่ ถูกต้องอา จ้ะ

ใช่ไหมพี่รันเดี๋ยวช่วยอธิบายหน่อยว่าคือยังไงจ้ะ

ไพ่ ใบแรกก็คือ ไพ่เหรียญใช่ไหมคะหนึ่งเหรีย ว่ามา อาหนึ่ง

ไพ่๑เหรียญ๑เหรียญนี่หลายคนอาจจะเคย

โอเค หนึ่งเหรียญ อะเข้า เข้า เข้าเรื่องเลยเนาะอืม
เข้าเลยเข้าเลยเร็วๆเลยใจร้อนแล้ว
เค อะหนึ่งเหรียญนะครับ ก็คล้ายๆกับหนึ่งไม้ ก็คือทำงานได้งานเนาะเมื่อกี้หนึ่งไม้ ค่ะ อืม

ทำเงินได้เงินถูกต้อง และเงินเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นถ้าตามหน้าไพ่นะ เฮ้ย

เหรียญเนี่ยคือเราได้แน่นอน คือเราได้หลักทรัพย์แน่นอน อืม
ถ้าเรา มีความตั้งจิตตั้งใจในการทำงานและทำเงิน เงินมันมาหาเราแน่นอน อืม อืม
นี่ชัดๆไปเลยว่าเงินเข้า อ่าใช่ครับ
Wheel of Fortune นะครับ ความหมายของเขาก็คือ
ถ้าแปลความหมายตรงๆเลยนะคือ วงล้อแห่งชีวิต ค่ะ

ใช่อะ wheel ก็คือล้อเนาะแล้ว fortune ก็คือ อนา

หรือเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าชะตาชีวิตก็เป็นได้
Wheel of Fortune ถ้ามองเป็นในลักษณะในความหมายของไพ่ยิปซี
ก็คือวงล้อแห่งชีวิตก็คือ จะทำให้เราอะส่งเสริม อืม
ให้เราก้าวหน้าเดินทางไปในทางที่ดีไปในทางที่ถูกไปในทางที่ ควร อืม

ก็พูด ง่ายๆเป็นไพ่แห่งการเดินทาง ค่ะ
เราจะไปเสริมเรื่องอะไรอะ เรื่องเงินใช่ไหม ค่ะ
ก็ส่งเสริมในเรื่องเกี่ยวกับให้เราเงินเดินทางมาหาเรา
แล้วเดินหน้าไปเป็นความสำเร็จในอนาคตอันเก้าหน้า

แต่ทั้งนี้ ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเจ้าดวงชะตาอืม
มีความพยายามมากน้อยแค่ไหนในการทำงาน ด้วยคือถ้า
เกิดว่าเราใช้ไพ่แปดเหรียญแล้วนอนอยู่บ้าน
อา อันนั้นก็ นั่น แหละครับ ก็ไม่ ได้นะ
ก็ไม่ได้นะ เออ ใช่ถูก ต้อง ใช่แล ก็ต้องเป็นคนที่แบบขยันด้วย แล้ว ก็สู้ งานด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ
จริงนะถ้าตามหลักโหราศาสตร์ที่พี่ ไปศึกษามา อืม

มันก็จะทำให้เราอะสามารถจับต้องหยิบจับอะไรทำ อะไร อืม

รวมถึงสามารถมีการติดต่อสื่อสารไปในทางที่ดี
ไปในทางที่ถูกไปในทางที่ควร

มันจะเป็นในลักษณะที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับ communication
การติดต่อสื่อ สา ร การ ติดต่อ สื่อสาร
ซึ่งถ้ามันมาเสริมเรื่องเกี่ยวกับการเงินตรงนี้ด้วย

ใช่ถูกต้อง คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง

ซึ่งเงินแล้วก็สามารถ พูดง่าย
พูดมาทำมาค้าขายอะไร อะก็จะ เฮงได้ ปังอ่าได้เงินได้ ทองเช่นเดียวกัน อืม ได้เงินทอง อืมค่ะ
สุดท้ายค่ะไพ่สิบเหรียญค่ะเหรียญเยอะเลย
ใช่ สิบ เหรียญถ้าความหมายจริงๆนะครับ คือความมั่นคง อา
ความหนักแน่นความมั่นคงแล้วก็จะทำอะไรเนี่ย
โดยเฉพาะ อะ สิบเหรียญไหน ไหน ไหนพูดมาละ สิบ อืม
เหรียญเนี่ยถ้าใครที่ทำงานในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจภายในครอบครัว
หรือช่วยคุณพ่อคุณแม่หรือ อ่าธุรกิจในอุตสาหกรรมในครัวเรือนค่ะ เป็นกงส
อะไรเงี้ย อากงสีอะไรเงี้ย ถือว่าถ้าใครได้สิบเหรียญนะครับเป็นอะไรอย่างงี้ อืม
ก็จะมีทั้งที่บ้านคอยช่วยเหลือแล้วหนึ่งอืม
คอยแบบเหมือนมีผู้ใหญ่อุปถัมธ์อ๋ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

ซึ่งโชคลาบเงินทองการงานที่มั่นคง

มูกันให้รู้ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่องวัน